คุณผู้ชมครับหมอปลาและทนายภัยศาลนะครับ
ไปกราบขอเข้ามาพระเทพวรมุณีท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมครับ
ตามคำสั่งสารหลังจากกล่าวหาว่ามีการค้างเงินค่าก่อสร้าง
วัดมรุขนครที่จังหวัดนครพนมทั้งที่ไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะว่าขณะก่อสร้างนั้นน่ะพระเทพวรวรมุนีเนี่ยยังไม่ได้เป็นท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับ
นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลานะครับ
แล้วก็ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์และนางสาววันวิสาประทุมวัน
กราบขอขมานะครับพระเทพวรมุณีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม
หลังจากทั้งสามคนนะครับถูกดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญา
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาและละเมิด
จากกรณียื่นหนังสือร้องเรียนรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบสาม มิถุนายน
กล่าวหาพระเทพวรมุณีค้าเงินก่อสร้าง
วัดมรุกขนครเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ทนายอนัญชัยชายเดชนะครับเปิดเผยนะครับบอกว่า
วัดมรุคณครสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยหม่อมหลวงทวีสันระดาวันนะครับ
เป็นราชเลขาธิการและก็คุณหญิงบุญศรีสนธยางกูลนะครับ
คือพร้อมด้วยความศรัทธาของญาติโยม
โดยให้คณะกรรมการเป็นผู้ดูแลการก่อสร้าง
ส่วนผู้จ้างสร้างวัดก็คือคุณหญิงบุญศรีเนี่ย
แต่เกิดความล่าช้าไม่เป็นไปตามสัญญา
จึงยกเลิกสัญญาเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม
ลูกสาวและลูกชายของผู้หญิงบุญศรีนะครับ
จึงว่าจ้างช่างด้วยตัวเองนะครับ
มาก่อสร้างวัดจนแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อย
ขณะนั้นพระเทพวรมุณียังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดมรุกขนคร
เพิ่งจะมาเป็นเจ้าวาดใน ยี่สิบห้า ธันวาคม
จึงไม่มีส่วนรู้เห็นกับการว่าจ้างดังกล่าว
การที่หมอปลากับพวกกล่าวหาพระเทพวรมุณีเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
จึงให้ จึงให้ทนายอนัญชัยนะครับฟ้องร้องในคดีดังกล่าว
หมอปลากับพวกยอมรับผิดต่อหน้าศาลนะครับ
สารก็มีคำสั่งให้มาขอขมาดังกล่าวครับ

ในสื่อโทรทัศน์นะครับสื่อออนไลน์หนังสือพิมพ์รวม สี่สิบหก สื่อด้วยนะครับซึ่งพระเทพวรมุนีนะครับก็จะถอนฟ้องทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งต่อไปครับ